ทุกผู้ชมครับมีแรงงานชาวเมียนมาสองคนนะครับ ถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในบ้านพักคนงานกลางสวนทุเรียนที่จังหวัดชุมพร คือเรียกว่าโหดเหี้ยมทีเดียวละสำหรับสภาพศพนะครับคุณผู้ชมครับ ที่สำคัญก็คือในตัวของแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยหนึ่งในสองเนี่ย อืม
ค่ะ มีเงินสดอยู่สองหมื่นกว่าบาท คนร้ายไม่ได้เอาไปเลยนะ อ๋อ
แปลว่าไม่ได้ใช่ชิงทรัพย์อะสิ ตำรวจเลยมุ่งไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
แล้วต้องขัดแย้งกันอย่างรุนแรงถึงฆ่ากันแบบโหดเยี่ยมขนาดนี้ โทษนะคะ
เป็นบ้านพักคนงานในพื้นที่หมู่แปด ตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะฮะ
เส้นทางก็ธุรกันดาแล้วครับต้องผ่านลำห้วยผ่านไหล่เขาสูงชัน
ห่างจากถนนเพชรเกษมเข้ามาเนี่ยลึกถึงสิบห้ากิโลเมตร
บ้านพักคนงานที่ยกพื้นสูงสองเมตรตรงนี้นะฮะ
อยู่ที่เชิงเขากลางสวนทุเรียน ซึ่งสวนทุเรียนมีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่นะครับ
ทั้งสองศพเนี่ยนะฮะ เสียชีวิตกันอยู่คนละจุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ศพแรกเนี่ยนะที่เจอเนี่ยสภาพเลือดเริ่มแห้งกรังแล้ว
อยู่บนระเบียงบ้านนี่เห็นไหมฮะสภาพศพคือถูกของมีคมเนี่ย
ฟันเข้าที่ศีรษะเป็นแผลลึกชะกันยาวประมาณสิบเซนติเมตร
จำนวนหกแผล ต้นคอด้านหลังถูกฟัน เป็นแผลเวอะหวะจนคอเกือบขาดนะฮะ
นอนคว่ำหน้านี่ฮะศีรษะพาดอยู่กับระเบียงหน้าบ้านนะครับ
แล้วในตัวของศพนี้นะครับมีกระเป๋าคาดเอวนะครับ
ตรวจสอบในกระเป๋าเนี่ยมีเงินอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วมีบัตรสีชมพูนะ
เป็นบัตรแรงงานต่างด้าว ระบุชื่อ นายมูเรมาวอายุ สี่สิบแปด ปีสัญชาติเมียนมา
นี่ศพแรกนะครับ อีกศพหนึ่งนะครับ ศพนี้เนี่ยสภาพศพเนี่ยต้นคอด้านขวานะฮะ
จุดที่เป็นส่วนมาทางด้านหน้าหน่อยนะฮะถูกแทงด้วยของมีคมสองแผลลึกนิ้วกว่า
ต้นคอด้านซ้าย มีร่องรอยถูกของมีคมฟันเป็นแผลชะกันจนคอเนี่ยเกือบหลุดจากจากบ่าเลยนะฮะ
เหมือนกับศพแรกเลยนะฮะแล้วใกล้ใกล้กับศพนี้นะครับมีกระเป๋าสะพายอยู่หนึ่งใบ
ตรวจสอบเอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเหมือนกันนะครับ
ระบุชื่อนายมาวคินอายุห้าสิบแปดปี ที่ศพของนายมาวคินเนี่ยนะฮะยังไปเจอกระเป๋าเงินอีกหนึ่งใบนะครับ
ซึ่งในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทอยู่ ยี่สิบสี่ ใบ ก็รวมเป็นเงินก็ สองหมื่น
นี่มีศพที่สองนะครับมีพวกแบงค์ย่อยมีเงินเหรียญอื่นด้วยนะฮะ
แต่ว่าเงินเนี่ยเท่ากับว่าไม่หายไปนะครับจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
มีพวกถังแก๊สหุงต้มนะฮะมีเตาแก๊สมีหม้อหุงข้าวซึ่งหุงข้าวไว้เต็มหม้อ
แต่ยังไม่ได้ตักกินเลยนะฮะล้มระเนรนาศอยู่เกลื่อนพื้นระเบียงนะครับ
มีมีดปลายแหลมยาวสักยี่สิบเซนติเมตรตกอยู่ระหว่างทั้ง
สองศพแถวระเบียงนี่นะฮะ ที่ปลายมีดมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็มีมีดพระทำสวนเป็นมีดงองอฮะยาวสักหนึ่งเมตรเศษ
สองเล่มนี่นี่เป็นที่เกิดเหตุนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนนะฮะ ค่ะ
ชื่อนางดวงพรอายุห้าสิบสามปีนะครับบอกว่าช่วงเช้าเนี่ย
ก่อนจะเจอศพกันมีแรงงานชาวเมียนมาชื่อในหมง
เป็นลูกจ้างที่จ้างมาเป็นพิเศษเพิ่มเติมให้มากรีดยางในสวนแปลงด้านบนเขาเนี่ย
เขาโทรมาบอก บอกตอนที่เดินไปที่บ้านพัก ก็เห็นสองคนเนี่ยถูกฆ่าตายไปแล้ว
นี่เจ้าของสวนก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
เจ้าของสวนทุเรียนบอกว่าหนึ่งในสองศพซึ่งก็คือนายเมาคินนะฮะ
คนนี้เป็นคนงานในสวน จ้างมาทำงานได้สามปีแล้วนะ
อีกศพหนึ่งคือนายมูเรนะครับศพนี้เป็นแรงงานที่ไม่เคยรู้จัก
แต่เคยเห็นครั้งหนึ่งตอนนั้นเขาเคยมาหานายมาวคิน
คนงานของเจ้าของสวนที่สวนนี่แหละแต่ไม่รู้ว่ามูเรเนี่ย
เขาเป็นคนงานของสวนไหนส่วนนายมาวคินที่เคยจ้างมาเนี่ยฮะ
เท่าที่รู้จักกันมาเนี่ยทำงานกันมาสามปี
ก็ถือว่าเป็นคนดีนะทำงานดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ถ้าจะมีปัญหาก็คือเรื่องปัญหาสุขภาพไม่ดี
คนลูกน้องคนนู้นอยู่ประมาณสามปีกว่าแล้ว ใช่ค่ะ สามปีกว่า
ครอบครัวอะไรไหม อยู่พม่าใช่ไหม ครอบครัวเขาอยู่พม่า ใช่เขาอยู่คนเดียวที่นี่
อีกคนเนี่ยมาเป็นคนที่ไหนยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อยู่สวนใครก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าลูกน้องไม่กินเหล้า
ไม่สูบบุหรี่กินแต่หมากอย่างเดียว ใช่เขาไม่กินเหล้าไม่
แล้วเคยมาเราเคยเจอ เคยเจอครั้งเดียวเคยเจอครั้งเดียว
เคยถามเหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนเขาก็ชี้ไปข้างในนู้นแหละ
ไม่รู้อยู่คนไหนเขาชี้ไปข้างในแล้วถามว่าทำไมวันนี้มันหยุด
เขามาเคยเจอทีนึงทีเดียวครั้งเดียวเขาจะเก็บตังค์เก็บบ้าน
เขาไม่ได้ส่งตังค์ประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วไม่ได้ส่งธรรมดา
เขาจะส่งทุกเดือนแต่เขาจะเก็บตังค์กลับไปเองแล้วเขาจะไม่ส่ง
ใช่น่าจะเรื่องตังค์คิดนะคิดว่าน่าจะเรื่องตังค์
ที่เป็นเจ้าของคดีท้องที่เกิดเหตุนะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุ
จะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาด้วยกัน
แต่คาดว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุต้องมีไม่ต่ำกว่าสองคน
มาหาผู้ตายทั้งสองที่บ้านพักคนงานนี่แหละ
คงตกลงเรื่องอะไรกันบางอย่างแต่ตกลงกันไม่ได้
ก็เลยใช้มีดฟันกันแบบไม่ยั้งมือนะฮะ
เพราะว่าสองศพเนี่ยถูกฟันซ้ำที่คอหลายครั้ง
คอเนี่ยเกือบหลุดจากบ่าก่อนที่คนก่อเหตุจะหลบหนีไป
โดยไม่แตะต้องทรัพย์สินเงินทองอะไรของผู้ตายเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นปมสาเหตุคาดว่าต้องเป็นเรื่องความขัดแย้ง
หรือความแค้นกันอย่างรุนแรง
ตอนนี้กำลังลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบร่องรอยของคนร้ายนะครับ
นี่ก็ต้องลำเลียงศพลงมานะฮะเป็นพื้นที่ไหล่เขานะครับ